ซึ่งการตรวจค้นวัดพระธรรมกายเพื่อจับกลุ่มพระธรรมชโยนั้น
ทางตำรวจเองนะคะก็มีการเจรจากับทั้งสองฝ่าย

เจ้าหน้าที่จึงเตรียมที่จะใช้ปฏิบัติการอย่างเต็มรูปแบบ
เพื่อดำเนินการตรวจค้นวัดพระธรรมกายค่ะ
มาดูความเคลื่อนไหวที่ประตูห้าและประตูหกกันนะคะ
กลุ่มพระสงฆ์และลูกศิษย์วัดพระธรรมกายนะคะ
ช่วยกันนำแท่งปูนขนาดใหญ่ค่ะ
มาขวางกั้นทางเข้าประตูสี่นะคะ
เข้ามาบุกเข้ามาภายในวัดพระธรรมกายค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะทั้งสองฝากฝั่งประตูสี่นั้น
ก็มีลูกศิษย์นั้นมานั่งสวดมนต์กันเต็มพื้นที่ค่ะ
และยังมีการแบ่งกำลังไปประตูหนึ่งด้วยนะคะ
และส่วนด้านบนสะพานข้ามคลองสี่นั้นนะคะ
พระสงฆ์เร่งทำหลังคาบนสะพานค่ะ

ตูสี่ค่ะมีกำลังทหารประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนายนั้นเข้ามากระชับพื้นที่นะคะแล้วก็ตั้งแผงเหล็กปิดกั้นเส้นทางค่ะ
เพื่อไม่ให้กลุ่มลูกศิษย์วัดพระธรรมกายนั้น

นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ทหารนั้น

ซึ่งในพื้นที่ก็พบตู้คอนเทนเนอร์

การเก็บรักษาของใช้

ค่ะขณะที่ระหว่าง
ประตูห้าและประตูหกนั้นนะคะ

พระธรรมกายนั้นได้นำเต็นต์มากางค่ะ

ไม่ให้บุกเข้าตรวจค้นภายในวัดได้ค่ะ

นะคะโดยได้ใช้เวลาไม่นานค่ะ
จึงแล้วเสร็จแล้วก็ยังคงปักหลักสวดมนต์ทันทีค่ะ
ขณะที่พระครูมงคลกิจจารักษ์

เจ้าอาวาสวัดมงคลคุการามค่ะ

เพื่อขอให้พระสงฆ์และกลุ่มลูกศิษย์
วัดพระธรรมกายนั้นออกจากพื้นที่ตลาดค่ะ
หลังจากเจ้าของตลาดนั้นแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ต่อกลุ่มลูกศิษย์วัดพระธรรมกายค่ะ

ด้านตัวแทนพระสงฆ์วัดพระธรรมกายจึงขอเวลาหนึ่งวันค่ะ
ในการที่จะออกจากพื้นที่นะคะ
ขณะที่ก่อนหน้านี้ค่ะลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย
พยายามจะกางเต็นต์ในพื้นที่ตลาดเพิ่มนะคะ
เพื่อรองรับลูกศิษย์ที่จะเดินทางเข้ามาค่ะ
จึงเกิดการกระทบกระทั่งกันเพียงเล็กน้อยค่ะ
ทางประธานประทังชาวพุทธ
แล้วก็ยืนยันว่าจะทำการอดอาหาร
เพื่อกดดันให้หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินั้นยกเลิกกัน
บังคับใช้มาตราสี่สิบสี่ค่ะ
พระจะอดข้าว
ประท้วงความอายุติธรรม
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมกลับคืนมาให้กับชาวพุทธ
กับประชาชนชาวไทยได้เห็นได้ประจักษ์ใน เร็ววันนี้
จนกว่าจะยกเลิกม.
ขณะที่บรรยากาศด้านในวัดพระธรรมกายนั้น
ก็มีกลุ่มลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายและกลุ่มพระสงฆ์
ปักหลักสวดมนต์อยู่บริเวณด้านในอย่างต่อเนื่องนะคะ
ขณะที่พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
นั้นก็บอกว่ากระแสข่าวการมอบตัวของพระธรรมชโยนั้นไม่เป็นความจริงค่ะ
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นั้น
ได้เคยไปมอบตัวมาแล้วหนึ่งครั้งนะคะแล้วสารก็ตัดสินไปแล้วนะคะว่าไม่มีความผิดค่ะ

นอกจากนี้นะคะว่าการที่พระธรรมชโยจะกลับไปมอบตัวอีกครั้งนั้นก็เป็นไปไม่ได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ
เนื่องจากว่าในขณะนี้นั้นก็ยังอยู่ในอาการอาภาษณ์ค่ะ
แต่ครั้งนั้นต้องบอกว่าท่านไปเพราะท่านแข็งแรงดี
แม้จะมีอาการเบาหวานสุขภาพไม่ดีอยู่บ้างแล้วแต่ก็ยังเดินทางไปได้
แต่ครั้งนี้เองเนี่ยต้องบอกว่า คดีเนี่ยยังไม่มีการตัดสินถูกผิด
ยังไม่มีการพิสูจน์ทราบเลยว่าจะมีความผิดหรือเปล่า
แต่ว่าเมื่อมีหมายเรียกขึ้นมาแล้วครั้งนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อมีอาการอาพาธหนัก
ถึงแปดโรคที่เคยเรียนต่อสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนไปแล้วเนี่ย
ครั้งนี้เนี่ยท่านอาภาษณ์หนักจนไม่สามารถเดินทางไปรับข้อกล่าวหาได้ด้วยตัวเอง
แล้วก่อนหน้าที่จะมีหมายเรียกหมายจับเนี่ยทางวัดเนี่ย ติดต่อ
ท่านก็ไม่มากลายมาเป็นหมายจับแล้วเหมือนกับว่าหลวงพ่อเป็นอาชญากรแผ่นดิน
ค่ะขณะนี้คืนนี้เป็นคืนที่เจ็ดของการบังคับใช้มาตราสี่สิบสี่แล้วนะคะ
สถานการณ์ที่ประตูห้านั้นก็ยังคงเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยค่ะ
ขณะที่ตำรวจนั้นก็ยังคงสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา
เสริมเพื่อที่จะคอยดูแลรักษาความปลอดภัย
และกั้นไม่ให้มีใครเข้ามาสมทบเพิ่มเข้าไปยังวัดพระธรรมกายค่ะ
และทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศที่ประตูห้าวัดพระธรรมกาย
อารยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดพระธรรมกายค่ะ
ขอบคุณคุณอารยาโภจานะคะ